กลับมาบ้านเราประเทศไทยครับมีข่าวที่ไม่สบายใจเกิดขึ้นนะครับ
ก็คือสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีที่มีการฉีดวัคซีน

ท่านบอกกระบวนการตรวจสอบนะมีการบันทึกข้อมูล
มีการบันทึกข้อมูลคนจองเข้ามาเนี่ยมันมากผิดปกติ
และการจองเข้ามามันเหมือนเป็นช่วงเลยห่วงเวลาทำงาน
คือสมมติในระหว่างที่เวลาทำงานอยู่เนี่ยจองมาร้อยคนแต่พอจบจากนั้นระบบมันยังรันต่อได้รัน การจองได้แต่ทุกรันการจองเนี่ยมันจะมีการบันทึกว่าใครเป็นคนจองแอดมินคนไหนเป็นคนจองฮะไปไปมาตรวจสอบแล้วพบว่าพนักงานอ๋อ ค่ะอ่า
ซึ่งเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มอาสาสมัครของค่ายมือถือดัง
เขาไปช่วยงานนะเราก็ยกย่องเขาในการช่วยงาน
แต่ไปมาเนี่ยเขาเป็นแอดมินด้วย

เท่ากับว่าเขาสามารถเข้าไปจองได้

แต่จริงคือขุดบ่อล่อปลา
ไปไปมาตรวจสอบเจอครับสุดท้ายแล้ว
มีกระบวนการนี้เกิดขึ้นจริง
มีการเรียกเงินจริง สี่ร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาท
กำลังไล่เลียงตรวจสอบอยู่ว่าเบื้องต้นเนี่ย
มีกี่คนคำว่ากี่คนเนี่ยเจอ สิบเอ็ด user
แต่คำว่าคนเนี่ยยังไม่สามารถนับเป็นยูสเซอร์ได้

มาใช้ในการทำงานครั้งนี้ได้นะฮะ
กำลังไล่เลียงตรวจสอบและเป็นไงโทษ

โทษเนี่ยคุก สามถึงสิบ ปีกับขั้นตอนการลัดคิว
การซื้อคิวขายคิวแบบนี้ฮะ
ขยับต่อมาแล้วความหวังของเรา
วัคซีนไฟเซอร์บินมาถึงประเทศไทย
นี่กี่โมงอะ ใกล้จะหกโมงแล้ว
โมงพอดีตีสี่ครึ่งที่ผ่านมา
บินมาถึงบ้านเราประเทศไทยแล้วนะฮะ
ที่บริจาคโดยมิตรประเทศร้อยกว่าปี
สหรัฐอเมริกาหนึ่งล้านห้าแสนโดส
เดินทางมาถึงบ้านเราประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ
ล้านห้าแสนโดสก็จะมีการ จ่ายมีการแจก

แต่ส่วนหนึ่งจะกันไว้ฉีดเข็มสาม
ให้กับบรรดาคุณหมอพยาบาลแล้วก็บุคลากรด่านหน้า

ให้ภูมิคุ้มกันมันมีพละพลังมากขึ้นไปกว่าเดิม
ให้กับคุณหมอพยาบาลและบุคลากรด่านหน้าไว้เบื้องต้นด้วย
มีรายงานจากคุณหมอโอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ
มันเข้มกว่ามันเข้มข้นมากกว่า
เอาไปเจอจางกับน้ำเกลือแล้วค่อยฉีดเข้าร่างกายคุณหมออีกที
อันนี้คือท่านอธิบดีโอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค

ส่วนตัวเลขการฉีดวัคซีนเป็นตัวเลขของ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ฉีดไปรวมกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ โดสนะฮะ
ภาพรวมบ้านเราประเทศไทยการฉีดวัคซีนทะลุ สิบเจ็ด ล้านยัง
ทะลุไหมไม่ไม่ทะลุฮะยัง สิบหกล้านห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า โดสนะครับ
เป้าหมายร้อยล้านโดสของลุงตู่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าวัน
ก็ยังไม่สับดูแล้วมันมันลิบหลีลงทุกทีทุกทีว่าอย่างนั้นนะครับ
ยังไม่ทะลุสิบเจ็ดล้านแต่ตัวเลขคนติดตายทะลุทะลักทลาย
เจอแบบนี้ทุกวันส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่บุคลากร
ด่านหน้าในการรับมือสถานการณ์โควิดครับ